เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันจริงนะคะ

เป็นผู้จัดการคาแคร์ในห้างเทอร์มินอลทเวนตี้วัน
ทีมข่าวของเราได้มีโอกาสพูดคุยนะคะ

วัญชัยเวทวันอายุสี่สิบเอ็ดปีนะคะ
ภรรยาชื่อว่านางบังออนพิมพ์อุบล
ไปสอบถามถึงเหตุการณ์นะคะ
แล้วก็เปิดเผยถึงความสูญเสียครั้งนี้ค่ะเนี่ยค่ะ
ในขณะที่ทีมข่าวเราไปพูดคุยก็ยังร้องไห้อยู่แบบนี้นะคะ
บอกว่าจนถึงวันนี้ยังช็อกทำอะไรไม่ถูก

สามีเป็นเสาหลักของครอบครัวทำงานคนเดียว
เนื่องจากเธอต้องดูแลพ่อที่แก่ชะลาอยู่ที่บ้าน
จุดที่เธออาศัยอยู่คืออำเภอลำปลายมาสจังหวัดบุรีรำนะคะ
ส่วนสามีไปทำงานที่นครราชศรีมาค่ะ

และหลังเลิกงานจะโทรศัพท์มาหาเธอกับลูกเกือบทุกวัน
วันเกิดเหตุประมาณหนึ่งทุ่ม
ยังโทรศัพท์ไปหาสามีแต่สามีไม่ได้รับสาย
ตอนนั้นเริ่มแล้วเริ่มรู้สึกใจคอไม่ดีแต่ก็พยายามไม่คิดมาก

กระทั่งมีคนงานคาแคร์โทรมาบอกว่า
สามีถูกยิงเสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะ
จากนี้บอกว่าก่อนหน้านี้ประมาณหนึ่งเดือนฝันค่ะ

คนเท่าคนแก่ถือว่าฝันแบบนี้มันเป็นลางไม่ดี
เชื่อว่าจะมีคนครอบครัวในครอบครัวมีอันเป็นไป
เธอก็เลยเตือนสามีและลูกให้ระวังตัวขับรถดี

ทำให้ต้องสูญเสียสามีแบบนี้

ฝันว่าฟันมันหลุดอะจ้ะ
ก็พยายามติดต่อแฟนติดต่อลูก
ก็บอกลูกทางนี้ว่าขี่รถจะแหงจะอย่างเนื้อจ้ะ
ก็สามมื้อสี่มื้ออาทิตย์หยังก็พอเป็นหยังแต่ของก็เลย

ก็บ่ฮู้ว่ามันสิมาเกิดจั่งซี้นะจ๊ะ

ก็อยากให้มันอยู่ยาเรื่องจัดกอกจัดงานอย่างสี่ละจ้ะ
เฮาก็บ่มีเนาะจ้ะ ก็ คนก็เฮ็ด งาน ยังไม่ เยียวยาเรื่องการศึกษา
การศึกษาของลูกน้ำจ้ะ
ลูกก็อยู่มห้าคนหนึ่งก็กำลังต่อตีโอ้กำลังต่อปริญญาอยู่จ้ะ
นางสุรัตนเวทวันอาของผู้เสียชีวิตนะคะ
บอกว่ารับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
หลานถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์แต่จะต้องมาสูญเสียแบบนี้
เรียกร้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ดูแลเยียวยาครอบครัวด้วยนะคะ
ขณะที่ญาติบางส่วนเดินทางไปรับศพที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา
ว่าจะนำกลับมาบำเพ็ญกุศลได้วันพรุ่งนี้ค่ะ